สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณชนะสวัสดีครับสุภัสรามากัดกัดให้สบัดกับเราสองคนในคู่กัดสบัดข่าว
มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับผมชนะกับเราสองคนแบบนี้นะครับน้องดาวสุภัสรา
คู่กัดสะบัดข่าววันนี้นะคะในไลน์ค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยในไลน์กันนะเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนค่ะ
ใครฉีดหนึ่งเข็มแล้วสองเข็มแล้วสามเข็มแล้วรายงานตัวเข้ามาแล้วมีผลมีอาการอย่างไรบ้างหลายคนเป็นไข้คุณเป็นไหม
เป็นเป็นเหมือนกัน เป็นเป็นเหมือนกันแต่ตอนนี้หายแล้วนะ เป็นไหม เออดีแล้วนะ
เกี่ยวกับขั้นตอนในการขอรับเงินคืน
สำหรับผู้จองวัคซีนซิโนฟาร์มรอบบุคคลธรรมดาที่โอนเงินแล้ว
แต่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนทั้งสองเข็ม

คือถ้าอยากได้เงินคืนแล้วก็ให้นำหลักฐานประกอบอะไรบ้าง

สิ่งที่จะต้องเตรียมไปนะคะก็คือหลักฐานการโอนเงิน
สำนักบัตรประชาชนหลักฐานอื่นที่แสดงสาเหตุการขอคืนเงินที่ไม่มาฉีดวัคซีน
ขอขอมา มารับเงินคืนด้วยตัวเองนะ
ใครที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑล
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาไปจนถึง แปด ตุลาคมเท่านั้น
ส่วนใครอยู่ต่างจังหวัดรับได้จนถึงสิบห้าตุลาคมแปดโมงครึ่ง
ในกรุงเทพปริมณฑลแปดตุลาต่างจังหวัดสิบห้าตุลา ใช่
เวลานะคะแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นสิบหกนาฬิกาคือสี่โมงเย็นนะ
จะบอกแบบนี้นะครับว่าหากบุคคลใดไม่มารับเงินคืน
หรือไม่มีเอกสารครบถ้วนเพื่อแสดงตัวและยืนยันการโอนเงิน
แล้วก็ในโอกาสสุดท้ายนี้นะครับ
ทางโรงพยาบาลจุฬาพรราชวิทยาลัยจุฬาพรเนี่ย
เขาจะถือว่าท่านเนี่ยยินดีให้นำวัคซีนของท่านเนี่ย
ไปบริจาคแก่ประชาชนกลุ่มเปาะบางเพื่อช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เอา
ง่ายไปให้คนอื่นที่เขาเนี่ยอาจจะขาดแคลนอาจจะไม่สามารถไปหาวัคซีนได้เองอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วแล้วแต่ตัวคุณเองแล้วกันนะคะว่าจะขอเงินคืนหรือว่าจะบริจาคต่อนะคะ
เอาทีนี้มาอัปเดตตัวเลขการฉีดวัคซีนบ้านเราหน่อยนะคะ
ประชาชนฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งเอาเข็มหนึ่งไปแล้วนะคะ

เจ็ดสิบแปด คน อืมเอาละครับส่วนเข็มที่สองนะครับอย่างที่เห็นในกราฟิกเนี่ยแหละครับประมาณสักยี่สิบเอ็ดล้านกว่ารายนะครับ
แล้วก็เข็มที่สามก็ตามนั้นประมาณล้านกว่านะครับส่วนเข็มที่สี่ก็อย่างที่เห็นคือบางคนต้องรับเข็มสี่อันนี้เขามีความจำเป็นนะ
อย่าเพิ่งไปดราม่านะว่าเอ้าบางคนเข็มหนึ่งยังไม่ได้เลยนี่จัดไปสี่เข็มแล้วเหรอ
คือบางคนเขามีความจำเป็นจริง โกงโคต้าเราหรือเปล่าเปล่าเขามีความจำเป็น ใช่ครับแล้วเขามีการจัดสรรอย่างดีนะ
ก็รวมแล้วเนี่ยถ้านับเป็นจำนวนโดสจริงๆนะหนึ่ง สอง สาม สี่จำนวนโดสของวัคซีนทุกยี่ห้อที่ทำการฉีดไปในประเทศไทยเนี่ยรวมๆแล้วก็ห้าสิบหกล้านกว่าๆนะ
ห้าสิบหกล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าโดสค่ะ อืม
ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อเป็นไปตามเป้าหมายที่ทางภาครัฐเขาตั้งเอาไว้นะครับว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมทั่วถึง เพราะว่าเดี๋ยว
มากที่สุดนะคะ เรื่องต่อไปนะครับไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยฮะ อุ้ย อะไรอะ นี่ นี่โอ้โหวุ่นแล้วล้มไปแล้วหนึ่ง เอาล้มโอ้โหยังโอ้โหโดน เอา คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วลักษณะแบบนี้ คุณผู้ ชมเองก็คงอยากรู้ว่าเอ๊ะมัน โอ้ ยโอ้ย หืม โอ้
เรื่องต่อไปนะครับไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยฮะ
ลมแรงได้โปรดประธานผู้ชายสักคนนึง
ดิฉัน ประธานผู้ชายเลยเหรอ?

แหมพอพูดเรื่องจริงออกหน้าจอทำเป็นบอกไม่มี
นิดนึงเอาไปข่าวสิไปข่าวสิจะอ่านอะไร
ใจจริง ไปดูเรื่องนี้ไปดูเรื่องนี้
มามองหน้าผมแล้วไปเรื่องนี้กัน
คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดสมุทรประการคุณขอเรื่องพายุเหรอ?
ไม่ให้มาไม่ให้มาอย่ามากู
แต่ที่นี่มาหนักเลยครับมาเป็นพายุงวงช้างเลยครับ
พายุหมุนอยู่หน้าบ้านเลยอะ

ไปไป หลวงพ่อฤาษีช่วยด้วยนะคะ
อย่าให้มันมาตรงบ้านหนูนะนี่ตรงหน้าบ้านเลยอะ

แต่อย่าไปตรงบ้านตรงนั้นเลยหยุดได้ไหมอะ
เฮ้ยไม่เคยเห็นในชีวิตเลยอะ
หลังคาไปอยู่ใต้โต๊ะ
ลินลินไปไหนโต๊ะ

ไปไอ้เติ้ล

เป็นภาพจากหลายมุมนะคุณผู้ชมนะ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ที่นี่เลยฮะเกิดพายุหมุนหรือพายุงวงช้าง
พายุมันเริ่มก่อตัวขึ้นครับที่บริเวณตรงที่ดินที่มันว่างเปล่าตรงนี้
เลยหมุนติ้วหมุนติ้วแล้วยังไงมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นที่เดียวดิ
มันไปไหน มันเคลื่อนที่เข้าไปที่ท้ายซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหก
ตรงนั้นเป็นหมู่บ้านไงครับคุณสุภาษารา แล้ว โอ้โห
เป็นพายุขนาดค่อนข้างใหญ่มีแรงลมสูงมาก
แล้วมันหอบยกหลังคาบ้านปลิวขึ้นสู่อากาศได้เลยนะ
มันสร้างความตกใจให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ครับคุณสุภาษารา
คนที่ตกใจได้ยินมีทั้งเสียงผู้หญิงผู้ชาย
แต่หนึ่งในนั้นเสียงผู้หญิงที่เขาเป็นแม่ค้าส้มตำนะคะ
เขาเป็นคนที่ถ่ายคลิปแรกไว้ได้ค่ะเขาอยู่ที่ชั้นบนของบ้านนะ
ในช่วงที่ถ่ายเนี่ยเขาได้ยินเสียงเขาภาวนาเลยนะ
หลวงพ่อฤษีช่วยคุ้มครองด้วยหลวงพ่อฤษีช่วยคุ้มครองด้วยเนี่ย
คือคำอธิษฐานของเธอค่ะมันกลัว
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณชัญญพัฒน์นะคะวงวรเวทอายุสี่สิบเอ็ดปี
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นอยู่ในบ้านกับลูกสาววัยขวบกว่า

หมาก็พัดขึ้นไปใน พายุ หมา จะ บ้าเห รอ
เธอก็เลยบอกเกิดอะไรขึ้นแม่เกิดอะไรขึ้นแม่แม่บอกพระ
พายุลูกเธอก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายได้ภาพนี้ไว้
ตื่นเต้นจริงอ้าวเนี่ยฮะ
แล้วเธอยังบอกอีกนะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นพายุหมุนกับตาตัวเอง
ครั้งแรกปกติเคยเห็นแต่ในหนัง
เรื่องในสมัยเก่าทวิสเตอร์

อธิษฐานอย่างเดียวไม่พอนะครับ
เธอบอกว่าเธอหยิบรูปหลวงพ่อฤษีวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี

เพื่ออะไรมาขอพรอธิษฐานให้พายุมันหายไป
เพราะเธอกลัวจริงให้มาช่วยคุ้มครองด้วย
เอางี้ในช่วงที่เธอยกขึ้นมาแล้วก็ขอพรขอพรนะครับ
บอกว่าบ้านของเธอโดนแค่เศษหินลอยมากระแทกกับพื้นหน้าบ้านเท่านั้นเองครับ
วินาทีนั้นก็คือวิ่งมาหยิบลูกท่านก่อน
เพราะว่าจริงรูปท่านอยู่ข้างนอกบ้าน
อยู่ตรงนี้เลยแล้วมันก็จะกลัวล้ม
ก็เลยมาหยิบรูปท่านไปแล้วก็บอกท่านว่าหลวงพ่อช่วยหนูด้วย
คือเราเห็นแล้วว่าทิศมันมาทางนี้ไง
คือแน่จะมาเข้าบ้านเราแน่นอนอยู่แล้ว
มันมองว่ามันมุ่งมาทางนี้อะมันมันเราก็เลยกลัว
เราก็เลยบอกว่าหลวงพ่อช่วยด้วยอย่าให้มันมาทางนี้เลย
มันก็มันก็มันเหมือนมาชนกำแพง
กำแพงหมู่บ้านพอกำแพงมันล้มปุ๊บมันก็
ก็มันก็ถอยไปมันเปลี่ยนทิศ
เออพายุหมุนนี่มันน่ากลัวเหมือนกันนะ
แล้วดูสิความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้ครับคุณสุภาษารา
เสาไฟฟ้าถูกพังนี่คือชิ้นส่วนของบ้านแหละ
คุณผู้ชมค่ะบ้านใครที่ไปเจอลักษณะอะไรแบบนี้นะ
ในคลิปด้วยก็จะเห็นว่าเขามีการที่ป้องกันตัวที่ถูกต้องนะ
ก็คือเข้าไปนั่งอยู่ใต้โต๊ะไปอยู่ใต้โต๊ะนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าลมพายุมันเข้ามาเนี่ย
มันเกิดโคมไฟหล่นลงมาเดี๋ยวมันจะถูกหัวนะต้องให้มันถูกโต๊ะก่อนไปหลบอยู่ใต้โต๊ะนะคะ
อืมอันนี้ถูกแล้ว อะ ไปดูเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นบอกว่าโอ้โหนี่ต้องดูเลยนะ
ใช่มันเป็นอุบัติเหตุที่เอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วคนขับค่ะเป็นหลวงพ่อ
หลวงพ่อมากันสองรูปค่ะอ้าวเรียนเชิญนะคะดูภาพกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่ โอ้โห โอ้โห พุ่งชนกวาดไปอย่างนั้นอะอย่างกับลูกโบลิ่งชนพินโบลิ่งเลย
อันนี้ให้ดูสองสาวเนี่ยถ้าไม่หันมามองแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยโอ้โห
ถ้าไม่หันมามองแล้วเลื่อนรถนิดเดียวฟุตเดียวนะโดนรถเก๋งของหลวงพ่อเนี่ยพุ่งชนจังๆเลย
ครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นถนนปัทมานนท์หน้าร้านสะดวกซื้อที่จอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
รถเก๋งมาเลยโตโยต้าสีเทาเงินค่ะฉลับเอียงซ้ายมาเอียงซ้ายมาแล้วรถจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ ล้มไปเลย ห้าคันทั้งหมด เนี่ยระเนระนาด
ทางตำรวจภูทรอำเภอจอมพระนะครับพร้อมด้วยอาสากู้ภัยสุรินครับ
ก็มายังที่เกิดเหตุนะครับก็เจอกับรถเก๋งที่นี่ด้านหน้าพังเสียหายเห็นไหม
ไฟซ้ายแตกยุบเล็กน้อยไฟเลี้ยวด้านขวาก็แตกด้วยกันชนห้อยลงมาอย่างนั้น
นี่ครับ ในรถเก๋งอย่างที่คุณสุภัสราบอกเจอกับหลวงตา นั่งมาด้วยกันสองรูป
ค่ะ คือทั้งสองรูปเนี่ยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่ตำบลบึงอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์
นั่นแหละครับเอาห่างกันห่างกัน
พบกับรถโตโยต้าสีดำจอดอยู่ข้างนะครับสภาพท้ายรถเนี่ยยุบเล็กน้อย
นี่ตรงนี้นิดเดียวไฟเบรกด้านซ้ายแตกนะ
แล้วก็คู่กรณีทั้งสองรูปก็คือ
ต้องพูดไงล่ะนิมนต์นิมนต์
นิมนต์ทั้งสองรูปมาพูดคุยกันหน่อย
ทีนี้พอไปไม่ถูกเลย
พูดคุยสนทนาธรรมเอ๊ะยังไงสอบสวน

แล้วกัน สอบถามก็ได้เอาสอบถาม สอบถามหลวงหลวง หลวงตาหลวงตาไปยังไงมายังไงเนี่ย
มาซื้อยาในตัวอำเภอนี่แหละพอมาถึงจุดเกิดเหตุจอดรถแล้วก็มองไปด้วยไงแต่ยัง
ไม่ได้จอดสนิทไงค่อยเลื่อนไปเอ๊ะร้านยามันเปิดหรือเปล่าอ้าวร้านขายยาปิดเปลี่ยนใจหันหัวรถออกถนนไป
แต่จังหวะ นั้น ค่ะไปเฉียวชนไอ้ท้ายรถ รถดำอะทีนึงท่านตกใจเลยทีนี้ จะหักขวาดันไปหักซ้าย พอหักซ้ายก็พุ่งชนรถที่อยู่หน้าร้าน สะดวกซื้อเลยกวาดเลยค่ะ มาจากวัด ไหน องค์ ก็ แล้วทำยังไงต่อ อ้าว คือ
ด้วยความตกใจขาเนี่ยก็เลยกระตุกไปเหยียบคันเร่ง
ภาพที่เห็นก็คือเหยียบคันเร่งแล้วนะ
พุ่งชนมากวาดมอเตอร์ไซค์อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เห็นแล้วก็แม่น่ากลัวจริงเอางี้
เรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้ว
ใครผิดใครถูกเดี๋ยวทางจำรวจเขาก็จะจัดการกันต่อ
แต่เรื่องของผู้เสียหายเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันด้วยนะ
แต่ทีนี้ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุสิ่งที่ต้องทำได้ก็คือการตั้งสติเนาะหลวงพ่อนะโอ้ อะ

อันนี้ไม่ใช่อะไรนะอย่าหาว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ
ท่านขับรถออกมาเองได้หรือเปล่า

ไหมก็ด้วยความจำเป็นนะเนาะ
คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องที่เราฝากเตือนกันก็คือเมาไม่ขับนะครับ
บางคนนะครับเมาแล้วแล้วยังไงรู้ไหม
พอจะขับรถก็ขับไม่ไหวสุดท้ายลงข้างทาง
แต่หาที่พักดีนะครับไปจอดของขวางทางเนี่ยมันไม่ดีอย่างพี่คนนี้ฮะ
ดิฉันกำลังมองเข้าไปด้านในรถว่านั่นใช่คุณชนะหรือเปล่าอะคะ ไม่

ผมหลับที่ร้านเลยบ้าเหรอ

ไม่ใช่ไม่ใช่ผมสุภาษา

หลับครับหลับแล้วยังไงรู้ไหม

พวงมาลัยหัวน่ะเหมือนกับไปกดแตร
เท่านั้นแหละดังสนั่นเลย

รถคันนี้มาจอดบนถนนพะหนโยธินในเมืองสระบุรีนะคะ
คือรถถนนคันเลนมันมีอยู่สามเลนด้วยกัน

เปิดบริเวณหน้าต่างที่มันเป็นแคปเอาไว้
ตอนแรกชาวบ้านเขาคิดว่าเอ๊ะอุบัติเหตุหรือเปล่า

พอเข้าไปชะโงกดูในรถอ้าวคุณชนะ

ผู้ชายวัยกลางคนนอนสลบสไหลไม่ได้สติเลย
งานนี้คำตอบอยู่ที่กลิ่นค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันปลุกนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยเคาะกระจกเรียกเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนะคะ
ต้องเอามือล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปแล้วก็ไปเปิดประตู

เอ้าพอตำรวจมาถึงอย่างที่เห็นนะฮะ
เรียกยังไงก็ไม่ตื่นอย่างที่คุณสุพัสราบอก
แต่ก็พยายามจะเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปแล้วก็ปลดล็อกประตู
เปิดออกมาเพื่อที่จะให้คนขับคนนี้
เขาได้สติไงแต่ทำยังไงเขาไม่ตื่น
ตำรวจบอกว่าตื่นเถอะคนขับเขาพูดว่ายังไง
ว่าไงผมอยากฟังเสียงไปดูซิว่าเขาพูดว่าไงฮะ
ลุกขึ้นมาขยับมานั่งฝั่งนี้ ขยับมานั่งฝั่งนี้ ครับครับขออนุญาตครับผม
ลุกก่อนลุกมาก่อนลุกมาก่อนลุกมาก่อน มานั่งบ่อนี้เลย
ลุกมาก่อน ลุก นั่งบ่อนี้หน่อย ลุกมาลุก
มาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนเมาเปล่าเนี่ย

แต่เพื่อนผม มันกินกินเยอะนะ

แต่คุณตำรวจเขามีวิธีนะคุณสุภาษา

งัวเงียงวงเงียไม่ยอมลุกไม่ยอมไป
ตำรวจก็พูดเลยตื่นตื่นไม่งั้นจะจับนะ
เท่านั้นแหละลุกขึ้นมาเอ้าคุณตำรวจคุณกู้ภัยมาทำไมกันเหรอครับ

ทีนี้แล้วตื่นเลย เอางี้ ทางเจ้าหน้าที่เขาใจดีนะ ตาสว่าง
คือเห็นว่าขับไม่ไหวเขาก็พาชายคนนี้กลับไปส่งที่บ้านเลยนะ
แต่เรื่องของคดีความในเรื่องของการขับรถมาแล้วก็เมา
สุดท้ายจอดลงข้างทางแต่ไปขวางถนนแบบนี้เนี่ย
เขาก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไปเดี๋ยวติดตามต่อว่าเป็นยังไงนะฮะ
เอาเริ่มง่ายเลยอย่าเมาแล้วขับ

อย่าเมาแล้วขับเนี่ยพูดกับคุณอยู่เนี่ย

คุณผู้ชมครับพามาดูเหตุการณ์ที่เอ๊ะยังไงนะคุณตำรวจนะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจไปค้นบ้านหลังหนึ่ง
เขาบอกว่ามียาเสพติดอยู่ในบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้มีเด็กอายุสิบสี่ปีอยู่คนเดียวนะคะ

ตำรวจไปจับคนที่มายืนมุงดูเหตุการณ์

ดึงเขาได้ไงคะพี่ อย่าดึงเขา
ค่ะอย่าดึงเขา
ดูหมิ่นตรงไหน
นี่นะครับ

เอออยู่

น้องผู้ชายนะที่ส

หน้าที่ใช้ความรุนแรงกับประชาชน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงไปพูดคุยนะครับ
กับนางสาวนรไทยรอดประสิทธิ์อายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้แหละครับเป็นแม่ของนายนัทพลอายุยี่สิบสามปี
ผู้ชายเสื้อดำที่อยู่ในคลิปที่เหมือนว่าโดนจับอยู่นั่นแหละ
เธอเล่าให้ฟังนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ในชุมชนรุ่งมณีรามคำแหงสามสิบเก้าแยกห้า
เขตวังทองหลางกรุงเทพเนี่ยสุภาษาลา
ก่อนเกิดเหตุเธอบอกว่ามีตำรวจเข้ามาตรวจบ้านข้าง
อยู่ในซอยเดียวกันนั่นแหละเธอเองเนี่ยก็รู้จักเจ้าของบ้าน
ก็ต้องตามไปดูสิมันมีอะไรในบ้านเจ้าของบ้านเนี่ยรู้จักกัน
แล้วเพื่อนบ้านเขามาบอกมานะบอกว่าเนี่ยไม่รู้ตำรวจมาจากไหนนะ
มาตั้งสามคัน เออซุบซิบกันคุยกันอยู่ข้างบ้าน
แล้วก็ดูไปด้วยดูเหตุการณ์เธอเธอไปกับฉันไหม

เท่านั้นแหละแล้วช่วงนั้นเธอบอกว่าลูกชายเธอเนี่ย
สวมเสื้อสีดำเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาพอดีแล้วก็ลงมาดูเหตุการณ์เท่านั้นแหละ
ตำรวจไปจับกลุ่มลูกเธอเลย โอ้ปะโถคือไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยเลยอะนะ
นี่อย่างนี้ตัวคุณแม่เนี่ยนะฮะนางสาวนฤทัยเนี่ย
จริงก็ชวนลูกชายไปดูที่บ้านที่ตำรวจเขาตรวจค้นด้วยนะ
นั่นไง คือด้วยความที่บ้านใกล้เรือนเคียงอะเนาะไปดูสุดท้ายยังไงรู้ไหม
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบสี่อยู่ในบ้านคนเดียวด้วยความที่ว่าเธอน่ะ
นางสาวนรึทัยเขาก็เป็นห่วงอยู่คนเดียวแล้วตำรวจเข้าไปนี่มันยังไง
ก็ตะโกนถามเด็กอายุสิบสี่ที่อยู่ในบ้านนะว่าอยู่คนเดียวเหรอพ่อมาหรือยัง

อันนี้เด็กตอบ เด็กเด็กสิบสี่นะตอบมาอย่างนี้
เท่านั้นแหละครับก็เป็นเรื่องราวอย่างในคลิปนี่เลยครับ
หลังจากนั้นตำรวจ
คือไปตรวจสารเสพติดที่โรงพักนะครับ
ปรากฏว่าก็ไม่เจออะไรนะเขาไม่ได้เสพอะไรก็ต้องปล่อยตัวไปสุดท้ายอะคุณ ครับ เราก็ไม่ยอมเราแค่ไปถามดีๆแล้วไม่ได้เข้าไปในบ้าน แค่นั้น ก็เลยเกิดมองหน้ากันก็เลยแบบกระทบกระทั่งกัน ค่ะเป็นไปตามคลิปอะค่ะ มีการทำร้ายอะไรบ้างครับที่เราก็ไม่มีแต่เขาคล้องคอลูกชายไว้เหมือนกับตำรวจอะล็อกคอลูกชายไว้เลย อีกคนนึงก็จับด้านหลัง ที่ยืนอยู่ตำรวจทั้งเลยที่อยู่ในคลิปอะชายไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
เขาก็ล็อกเขาเราไปตรวจฉี่ที่โรงพักครับ
ซึ่งเราอะเขาเรียกอะไรอะโดนเขาดูหมินไปแล้วอะเหมือนก็เป็นผู้ต้องหาเองเลยอะ เป็นเรื่องของความเข้าใจผิดนะ
ใช่เรื่องนี้สรุปว่าเป็นความเข้าใจผิด
ไม่มีใครแก้เอาไม่เป็นไรอ่านต่อนะคะคิดว่าลูกชายเธอจะหนี
เธอก็บอกว่าจะหนีเรื่องอะไรล่ะลูกชายฉันไม่ได้ทำผิดนะ
เอาเรื่องนี้นะคะผู้กำกับสนวังทองหลังบอกว่ารับทราบเรื่องนี้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวขอชี้แจงรายละเอียดต่อไปค่ะ

พอแล้ว มันไม่ work พอแล้ว
โทษทีรับไม่ทัน อย่าโกรธนะ

ไปเรื่องอื่นกันบ้างที่อำนาจเจริญครับคุณผู้ชมครับ
พ่อหนุ่มวัยสามสิบห้าปีเสพยาเสพติดจนหลอนครับแล้วยังไงต่อรู้ไหมพอหลอนแล้วจับแม่ตัวเองเป็นตัวประกันเลยนะครับ

ลุกมาลุกมาลุกมาลุกมา

นี่แหละครับเป็นช่วงนาทีชุลมุนเหมือนกันเลย
ตำรวจภูทรจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนำกำลังเข้าช่วยเหลือนางสังวรอายุห้าสิบเอ็ดปี
เธอคนนี้ถูกนายอมรรัฐอายุสามสิบห้าปีเป็นลูกชาย จับนางสังวรผู้เป็นแม่เป็นตัวประกัน
แล้วเอาไปขังไว้ในห้องน้ำด้านหลังของบ้านในอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ขังอยู่นานไหมยี่สิบชั่วโมง เป็นวันนะเกือบครบวันน่ะ โอ้
และเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นข้ามวันข้ามคืนนะ
คือเริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มของวันที่สามตุลาคม
ตำรวจเขารับแจ้งก่อนว่าลูกชายเนี่ย
ใช้มีดจี้คอแม่แล้วก็จับตัวแม่ไปขังไว้ในห้องน้ำปิดล็อกประตูไว้เลย
พยายามทำร้ายร่างกายแม่ตลอดเวลาด้วย
ด้วยวิธีการใช้มีดพระฟันแม่
ทุบแม่ตามแขนตามขาแล้วก็ใช้พยายามเอาเชือดคอแม่ด้วยอะ
ครับอันตรายจริงนะครับตำรวจก็มาแหละ
และพยายามเจรจาทุกวิถีทางนะครับแต่ไม่เป็นผลไง
กระทั่งเมื่อเวลาสักประมาณสี่โมงครึ่งนะครับของเมื่อวานนั่นแหละฮะ
ทางพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดชนะครับผู้การอำนาจเจริญนะครับ
ท่านเนี่ยได้นำกำลังบุกเข้าไปช่วยตัวประกันออกมาได้สำเร็จตามภาพที่เห็นนี่เลยครับ
จากนั้นก็นำตัวแม่นี่แหละอยู่ในสภาพอิดโรยแล้วเพราะอยู่ในนั้นตั้งยี่สิบชั่วโมงใช่ไหมคะ
แล้วก็มีรอยฟกช้ำตามแขนตามขาอยู่ในการหวาดกลัวลูกด้วย
ไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ไปพักต่อที่โรงพยาบาลชานุมานค่ะโอ้คุณแม่
เนี่ยครับนายอมรรัฐผู้ก่อเหตุนะครับตัวลูกชายนั่นแหละ
ตำรวจครับนำตัวไปสอบสวนจนได้ความว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ
มันเกิดจากนายที่อมรรัฐเนี่ยเสพยาเสพติดจนเกิดอาการหลอนหลอนแล้วยังไงต่อ
คิดว่าแม่ไม่รักตัวเองรักแต่น้องคลุ้มคลั่งและก่อเหตุขึ้นครับค่ะ
ตำรวจก็ตั้งข้อหากักขังหน่วงเหนียวทำร้ายร่างกายมารดาและเสพสารเสพติดครับ
มันเริ่มต้นจากยาเสพติดจริง จริงทำให้ลูกกลายเป็นอะไรอะตอนนี้ เนี่ย
เป็นธาตุยาเสพติดสุดท้ายเนี่ยครับก็ต้องติดคงติดคุกนะครับ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่อนข้างจะชุนละมุนแต่เหตุมันเกิดเพราะว่านั่งโก๊งเหล้ากันกินเหล้ากันอยู่ดีๆสามคนสุดท้ายตีกันครับ

เรียกได้ว่าไม่ฟังใครเลย
พี่นะเป็นพี่พี่ก็ต่อย
แม่คนอื่นเขาก็ไปทำร้าย

ชุนละมุนมากจริงจริงครับเนี่ยฮะเหตุการณ์ดุเดือด
ชายคนนี้คลั่งอารวาสจนเพื่อนต้องเข้าไปแย่งมีดก่อนนะ
แล้วก็พยายามจับกลุ่มตัวนายคนนี้
นายคนนี้ที่ต่อยไปมั่วแล้วไม่ได้ใส่เสื้อน่ะ
ชื่อว่าชุติเดชแก้วหงคำอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนก่อเหตุเอ้าชุติเดชยังไง
บอกว่าชุติเดชเนี่ยเรื่องของเรื่องมาตั้งวงเล่าดื่ม

ทีนี้พอชุติเดชคนนี้คนที่ถอดเสื้อเนี่ย

คลั่งอารวาสถอดเสื้อวิ่งเข้าไปในบ้านของชาวบ้านด้วย
แล้วก็ไล่แทงทำร้ายคนในบ้านทั้งที่

และช่วงที่อยู่ในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นจากคลิปนะ
มีทั้งผู้หญิงมีทั้งคนแก่
ไปฉุดไปรั้งไปดึงชุติเดช
แต่ถามว่าเขาฟังไหมเขาหยุดไหม
และชุติเดชตัวใหญ่มากอะค่ะ

จับก็จับไม่อยู่ก็ดิ้นหลุดดิ้นสะบัดหมดนะคะ

เอาไปดูครับเหตุการณ์ต่อเนื่องนะฮะ
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในซอยหลังวัดช่องลม

อ้าวชุติเดชเอ้ย
หวั่นว่าเรื่องราวมันจะบานปลายเพราะว่าที่ยิ่งไปพูดแบบแรงหรือพูดไม่ดี
เดี๋ยวจะคลั่งไปกันใหญ่ก็ค่อยคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาบาดเจ็บ
ตัวเขามีอาการบาดเจ็บมีแผลที่มือเหมือนกับว่าโดนมีดบาดมา
มีรอยขวนตามตัวแล้วก็ยังเมาคุยไม่รู้เรื่องด้วยเอาไปดูช่วงนั้นกันหน่อย
มือไปโดนอะไรมา โดนเขาหลอกพี่ โดนเขาหลอกฟัน

ฟังแล้วดูสภาพเอาคุยรู้เรื่องซะที่ไหนแล้วนะ
แต่อย่างไรก็ตามนะก็ต้องเดินตามตำรวจไปขึ้นรถแบบนี้นะคะ
เป็นตำรวจสพเมืองชนบุรีควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แต่ถามว่าคุณชุติเดชเนี่ยพอไปถึงโรงพักสิ้นฤทธิ์ไหม
ไม่สิ้นฤทธิ์ในช่วงนี้ช่วงนี้นี่นี่เป็นรอยเลย
ก๊อกสองก๊อกสอง เตะกระจกรถตำรวจแตก เอาโถ
ไปถึงห้องขังอารวาสอีกนะ ใช่ค่ะ อารวาสอีกเหรอ โอ้โหเอาเอา
ตำรวจนะครับเขาก็ไปตรวจสอบในซอยหลังวัดเนี่ย
ห่างจากที่เกิดเหตุ ห่างสักร้อยเมตรเจอคนนี้
นอนอยู่ตรงนี้ ถามว่าเกี่ยวข้องอะไรกับชุติเดชหรือเปล่า
นายคนนี้ชื่อว่ามนตรีพินโยอายุสามสิบสี่ปี
มนตรีนอนอยู่ตรงนี้มนตรีก็ตอบอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องอีกคน
เพราะมนตรีก็เมามาแล้วมนตรีโดนอะไร
โดนของมีคมฟันหัวมาเนี่ยหัวแดงเนี่ยตรงนั้นเห็นไหม
เลือดออกเลือดออกเอาคุณคุณผู้ชมครับฟังแบบนี้นะ
ชุติเดชมนตรีถามว่ามีอีกไหมดิฉันตอบเลยว่ามี
คนต่อไปนี่นี่คนที่ปรากฏในคลิปตัวเล็กที่พยายามเข้าไปห้ามชุติเดชเนี่ย

จดชื่อไว้ก่อนได้ไหมเริ่มมีหลายคนแล้ว
ยุทธนานะยุทธนาเราสงสารเธอมากเธอ
เหนื่อยและเธอยังมีแผลด้วยนั่งร้องโอดครวนอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลด้วยนะ
เอาใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะ

อ้าวสั่งแล้วมาคุยกัน

นี่เห็นไหมมนตรีมนตรีทำแผลแล้วด้วยมนตรีบอกว่าเพื่อนนะฮะที่ร่วมวงเล่าด้วย
กันก็รู้จักกันแต่ว่าเอาจริงนายชุติเดชคนที่ก่อเรื่องที่ถอดเสื้อต่อยเข้าไปทั่วเนี่ยเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นาน

ชุติเดชบอกว่าเพิ่งตกงาน

มนตรีก็เลยชักชวนชุติเดชมาดื่มเหล้า

ไปชวนยุทธนายุทธนาซึ่งเป็นรุ่นน้อง

มีมนตรีชุติเดชและยุทธนา
ตั้งวงกันดื่มกัน
ก็สนุกกันดีแหละสักพักนึงอะเนาะ
แต่พอผ่านไปขวดแรกผ่านไป
ขวดสองขวดสามค่อยผ่านไป

เดินไปทั่วห้องแถวนั้น

ตัวเขาเองก็คือมนตรี

ต้องคอยห้ามห้ามชุติเดช

ช่วงจังหวะนั้นที่กำลังนัวกันอยู่เลยเนี่ย

แต่คนนี้บอกไม่รู้อีหนูอีเหน่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

ทุบรถพิษนุไปทำร้ายคนในบ้านพิษนุ

แม้กระทั่งตัวเองเนี่ย โดนหนักกว่า
หนักที่สุดเลยก็คือชุติเดช
เอาขวดเหล้าขาวตีหัวแตกไปแปดเข็ม
และยังถูกเตะก้านคอสลบเลย

เข้าไปถีบบ้านเลยครับถีบผมก็

ตีตรงไหน ตี นี่ ตีเข้าที่หัว
แล้วเขาทำอะไรเราอีกครับหลังจากที่ตีลูกคอเรา ผมสลบ

เห็นเขาว่าเขาเตะก้านคอพี่ ครับผม
ปวดกรามเลยครับ

สุติเดชจ๋าเอาไปเลยนะจ๊ะ
ข้อหาจ้ะหนึ่งบุกรุกสองทำให้เสียทรัพย์สามทำร้ายร่างกาย
อื่นจะได้รับบาดเจ็บอีกทั้งรอให้ผู้เสียหายคนอื่นฟื้นจากความตาย
แล้วมาแจ้งความอีกค่ะ

พิศนุ พิศนุเป็นใครคุณผู้ชมมาดูตอนนี้ไม่รู้ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวไปดูหัวเทปกอไปดูหัวเทป พิษณุน่าเห็นใจที่สุด
พิศนุเป็นเจ้าของบ้านที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่แต่ถูกเตะก้านคอสลบอะค่ะ

เรื่องนี้นะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องคลิปนี้บอกเลยว่าโอ้โหเห็นแล้วสุดโหดจริงกับเจ้าสุนัขตัวนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไร อามอาม อามอาม อาม อย่าทำลูก ไม่เอาลูกไม่เอา

เจ้าสุนัขตัวนี้มันโดนฝึกมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ลักษณะท่าทางมันเป็นอย่างเงี้ยคือเจ้าของคลิปเขาบอกว่านี่คือฝีมือของเจ้าเสือ ชื่อมัน
ดุมาก ค่ะ ชื่อของเจ้าหมาตัวนี้ เป็นสุนัข
เฝ้าสวนนักล่าตัวฉกาจเข้าสวนปามทีไรต้องเจอ
ต้องเจอกับอะไรตัวแลนหรือว่าตะกรวดตัวน้อยนั่นแหละครับ
คือมาทีไรเจอทุกทีหาเก่งเหลือเกิน
แถวนี้ย่านนี้ตัวแลนด์ไม่กล้าออกมาแล้ว
แล้วถ้าออกมาเนี่ยนะคะพอเจอกัดแบบนี้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นอาหารเย็นของเจ้าเสือหรือว่าเป็นอาหารเย็นของเจ้าของนะคะ
เอาถามว่าเขากินกันเหรอชาวสวนสวนที่ใต้เนี่ยเขาบอกว่ากินได้
เอามาทำอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นแกงเหลืองผัดเผ็ดกับสตอร่อยแรง
หรือไม่ก็เอาไปขายเอาไปขายก็ได้กิโลกรัมละแพงมากแปดร้อยบาทเนอ
บอกแบบนี้แต่ละพื้นที่แต่ละจุดของประเทศไทย
เขาก็มีวัฒนธรรมการทานที่ไม่เหมือนกันนะ

บ้านดิฉันเนี่ยหมกฮวก

ห่อหมกฮวกเอามาฝากสุพัสลา
เอางี้ละกันคุณผู้ชมความสนุกสนานรออยู่ในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
เอาล่ะครับนี่ฉากของเราก็จะเปลี่ยนความน่ารักสดใสเพิ่มเติมเข้ามาแบบนี้ น่ารัก

โอ้โหเอาน่ารักก็ได้จากสุภาษารา

น้องสาวงอนพี่ชาย
แต่ด้วยเรื่องอะไรไปดูฮะ

ต้องเป็นดาวติ๊กต๊อกแล้ว น้องสาว อ่า
คลิปอ้าวแต่ พี่ชายกระโดดมาแย่งซีน เฮ้ยสุภัสราช่วยบ
ผมทีแบบนี้ดีไหมเนี่ย ไม่ดี ไม่ดีค่ะ เพราะว่านัดแนะกันมาแล้วว่าน้องอยากเต้นดึง

เลย ฮะไอ้ที่ว่าดี เอาเหรอ

งดี นั่นนั่นนั่นนั่นนั่น ถอดเสื้อไม่ได้ อุ้ยเขิน อ้าวทีนี้พาคุณผู้ชมไปเรียนภาษาอังกฤษคุณอีก
เก่งภาษาอังกฤษดิฉันรู้ ออกเสียงตัว R สิ R เดี๋ยวอันนั้นเกินไป อันนั้นเกิน R

นะคะแต่น้องคนหนึ่งเขาบอกว่า
ผมไม่ชอบตัวอาเลย ทำไมอะ เบื่อเบื่อ คำว่าพูดอาเนี่ยหนูชอบพูดอาอย่างเดียวไม่ใช่พูดอามันต้องเอาลิ้นเข้าไปด้านใน เบื่อคำว่าอะไร R พูดสิ อา อา พูดให้
มันมี R ไม่เอาเอาอิงเขาตั้งใจหนูไม่ชอบหนูชอบอามันดีกว่า ดีกว่า มันดีกว่าอ๋อ แต่มันผิดหลักไงลูกผิดหลัก
ถ้าพูดเสียงอาแบบฝรั่งต้องยังไง
มันต้องห่อลิ้นแต่น้องคนนี้เขาไม่ชอบ
เขาชอบอ่าเฉยเนี่ย ธรรมดา

ไอ้หนูฟังพี่ทำอย่างที่สุภาษาราทำแหละดีแล้ว
ฝึกห่อลิ้นไว้แต่เด็กไอ้หนู
โตมารับรองได้ใช้งาน

เรือลอลิงเราต้องชัด

ผมอยากจะให้เห็นซะละเกินนี่
เป็นความที่ว่ารักกันดีรักกันมาก
จึงต้องมอบสิ่งนี้ให้แต่แต่ว่าที่มอบให้คืออะไร
มาตามต่อช่วงหน้าตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
จะบอกแบบนี้คุณผู้ชมคนกันเนี่ยคนที่เป็นแฟนกันเนี่ย
คบกันแล้วเนี่ยมันต้องรับกันได้ทุกเรื่องจริงนะ

โดยเฉพาะเรื่องนี้มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์ความรัก
ดูซิว่าจะรับได้ไหมครับ

ขมคอแทน รักไหมรัก

เราจะลากันไปนะครับด้วยศึก
เดือดแย่งชิงอาหารของ
เจ้ากบลิ้นสั้น กับ กับ

สวัสดีค่ะ